ไทยรัฐจอบประเด็นเรามีเหตุการณ์และอุบัติเหตุต่างๆมาเตือนใจและเตือนภัยกันเช่นเคยนะครับ
ที่จังหวัดเลยมีอุบัติเหตุรถกระบะเสียหลักไปชนกับรถจักรยานยนต์
ก่อนที่รถกระบะจะตกลงข้างทางไปทับคนขี่รถจักรยานยนต์จนเสียชีวิตขาดที่นะครับ
ติดตามพร้อมกับอีกหลายเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นครับ
ปีคนขับรถกระบะได้รับบาดเจ็บเล็กน้อยแต่ไม่พบตัวคนขับขี่รถจักรยานยนต์อยู่ในที่เกิดเหตุ เจ้าหน้าที่ค้นหาละแวกจุดเกิดเหตุ กระทั่งพบร่างชายอายุประมาณ สี่สิบถึงห้าสิบ ปีถูกล้อหลังรถกระบะทับเสียชีวิตต้องใช้รถแทรกเตอร์ยก
รถกระบะเพื่อนำร่างผู้เสียชีวิตออกมา ตำรวจสอบสวนคนขับรถกระบะทราบว่าขณะขับรถพ้นทางโค้งก่อนถึงจุดเกิดเหตุ ได้เอื้อมมือไปเปิดกระจกฝั่งข้างคนขับ ทำให้รถ
คนขับขี่รถจักรยานยนต์ไปประมาณ สิบ เมตร

เจ้าหน้าที่เตรียมประสานงานติดตามหาญาติผู้เสียชีวิตต่อไป
ส่วนที่จังหวัดกาฬสินธุ์กู้ภัยช่วยกันปฐมพยาบาลนายนันทวัฒน์ผลจันทร์อายุ สามสิบสอง ปี
ที่ได้รับบาดเจ็บนอนอยู่กลางถนน
หลังขี่รถจักรยานยนต์ชนท้ายรถกระบะที่จอดอยู่หน้าปั๊มน้ำมันโนนตาล
ริมถนนจากอำเภอยางตลาดมุ่งหน้าเข้าตัวเมืองกาลสิน

ที่เกิดเหตุพบรถจักรยานยนต์ฮอนด้าเวฟสีดำขาว

ท้ายรถด้านขวามีร่องรอยถูกชนไฟท้ายแตกจอดอยู่ไหลทาง
คนขับรถกระบะซึ่งเป็นครูโรงเรียนแห่งหนึ่งในตัวจังหวัดกาฬสินธุ์ระบุว่า
ก่อนเกิดเหตุกำลังขับรถไปสอนหนังสือ

แล้ววิ่งเข้าห้องน้ำของปั๊มน้ำมันที่อยู่ฝั่งตรงข้าม

ยืนมุงที่ท้ายรถเป็นจำนวนมาก

โอ้โหเขากลับมานี่คือเห็นเห็นว่าชนแล้ว
แม่นครับ อืม

อุ้ยผมมาบ่ถึงซ้ำครับเพราะว่า

เห็นคนมุ่งหลายๆผมก็เลยงงว่ามีหยังก็เลยเฝ้าพอแรกเขาเบิ่งก็เลยเห็นเราล้มอยู่อะครับ

เชิญตัวคนขับรถกระบะไปสอบปากคำเพิ่มเติมที่โรงพัก
และเตรียมนัดผู้บาดเจ็บเข้าสอบปากคำอีกครั้ง
ตำรวจเข้าตรวจสอบเหตุเสาไฟฟ้าทับคนงานเสียชีวิต
ริมถนนสายอ้อมค่ายวชิราวุธตำบลปากภูนอำเภอเมืองจังหวัดนครศรีธรรมราช
ที่เกิดเหตุพบนายสารวุฒิทองหวานอายุ สิบเจ็ด ปี
เสียชีวิตในสภาพศพศีรษะและตามตัวมีรอยช้ำ
ใกล้กันพบเสาไฟฟ้าความยาว สิบสี่ เมตร
น้ำหนักประมาณหนึ่งตันเศษวางอยู่ข้างทาง
โดยมีรถเครนสิบล้อสีขาวเหลืองจอดอยู่
ตำรวจสอบปากคำผู้จัดการบริษัทรับเหมาปักเสาไฟฟ้า
ของการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคทราบว่า
ก่อนเกิดเหตุผู้ตายกำลังปักเสาไฟฟ้าอยู่ริมถนน
โดยใช้เครื่องสว่างขุดเจาะดินเพื่อปักเสา
แต่ระหว่างนั้นมีเศษย่าติดอยู่ที่ดอกสวาน

จู่เสาไฟฟ้าที่วางอยู่ริมถนนรอติดตั้ง

คาดว่าแรงสั่นสะเทือนจากการขุดเจาะของสวาน

พลิกลงไปจนเกิดเหตุเศร้าสลดขึ้น